ไม่ใช่วันเกิดใครค่ะแต่เป็นวันเปิดตัวหนังค่ะ
Love เลยร้อยเอ็ดที่ดิฉันเล่นด้วยของพี่หม่ำเมื่อวานเขาแบบ grand opening

คุณผู้ชมหนังพี่หม่ำค่ะเปิดตัวแล้วนะคะ
แล้วก็พี่หม่ำชวนไปดูค่ะเรื่องนี้เล่นกับน้องธัญญา
เรารับบทพี่แจ๊กกะรีนรับบทเป็นพี่สาวธัญญาเนี่ยแหละค่ะนะคะ
ก็หนังฉายจริงวันที่แปดกันยายนนี้ค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ค่ะเพื่อนพี่น้องตลกไปร่วมยินดีพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
พี่หม่ำก็ใจดีอัปเดตทุกเรื่องเลยอันดับแรกเลยเรื่องตา

ตาแกโอเคแล้วคุณผู้ชมดูสิคะหนึ่งเดือนผ่านไปเข้าที่เข้าทางแล้วเด้อ
บูลลี่ไม่ได้แล้วนะคะหล่อเลยแหละคุณผู้ชม
ส่วนคดีเรื่องโจรบุกร้านเสริมสวยของลูกน้องแกคุณผู้ชม
ตอนนี้จับผู้ร้ายได้แล้วล่ะค่ะนะคะ

คลิปที่แกอัดระบายแบบว่าอัดคลิปแล้วก็ระบายความอัดอั้นตันใจบนรถตู้
ใจนะ มันยังไงพี่แจ๊ค จริง ไม่ขอร่วมงานอีกเลยนะคะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้แจ็คแฟนฉันนะเขาเป็นผู้กำกับหนังไอ้แดงพระโขนงให้พี่หม่ำนะ
เขาทำหนังให้กันแล้วเขามาเลิกคบกัน มันเกิดจากไอ้ผีแดง เอาก็ดูสนิทกันดีอยู่นะเจ้ ใคร
ไปฟังคลิปไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะเรื่องมันยังไงเนี่ย
มันคือไอ้แจ็คแฟนฉัน กูขอแยกทางเลยว่าแจ็คแฟนฉันกูขอไปอยู่ลิเวอร์พูลสักแป๊บหนึ่งเผื่ออะไรมันจะดีขึ้น

ศักดิ์ศรีเฉย เออเป็นเรื่องหยอกแย่กันเล่นแย่กันเล่น
เวลาผมลงคลิปของผมส่วนใหญ่นะต้องบอกว่าก่อนนะว่า

ยังรักเขาดีตลอดเวลารักทุกเวลานะครับ

ไม่ไม่ใช่ครับ เฉพาะภรรยาผมครับ เลิกแล้วค่ะเลิกแล้วค่ะ
นะคะที่ว่าเลิกคือเลิกน้องคนอื่นนะคะ หรือว่าแกมีเพราะว่าแกหลบแต่จริงแกก็ไม่ได้มีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

ที่บอกว่าน้องเบสเนี่ยค่ะลูกสาวของคุณสมรักเนี่ยเลิกกันตรง

ดังเลยว่าหนูยังไม่เลิกตรงแต่ก็เข้าใจนะคะ
ว่าคนคอมมงคอมเมนต์ว่าอะไรอย่างนี้ก็ทำใจอยู่

แล้วค่ะก็มีแต่ว่าหนูก็ทำหน้า
ของหนูต่อเจอกันทุกวันเหมือนเดิมค่ะ ถ้าแบบถ้าใครที่แบบติดตาม YouTube หรือว่า TikTok อะไรเงี้ย
ก็จะเห็นว่าเจอกันทุกวันค่ะ แต่ก็ไม่ ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าก็พี่เขาก็มี ยังหวานไม่มีหมดเวอร์ชันใช่ไหมคะ

รองแจ๊กกะลีนเล่นถึงร้อยล้านแน่นอน

ถ้าได้ร้อยล้านน้องจะตัดผมสั้นเหมือนกัน
แล้วก็ไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่ที่ร้อยเอ็ดเลย

นะคะรอติดตามกันอย่าลืมให้กำลังใจแจ๊กกะลีนแล้วก็นักแสดงคนอื่นๆด้วยแล้วกันนะคะ